หลงปังตึงตึงตึงหลงเหล่าตึงตึงตึงเอ

เขากล้ามโตโตนี่
น้องออกัสนะคะต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบละครแน่นมาก

ล่าสุดนะคะเขาไปเปิดตัวหนังเรื่องใหม่

ไม่ใช่ธนบัตรไทยนะคะแต่มาแบบแบงค์ดอลลาร์ช่อเบอร์เลอร์เลยค่ะ
ส่วนอัปเดตเรื่องผลงานนะคะเจ้าตัวเผยว่า
ยังไม่กล้ารับฉายาเจ้าพ่อละครเย็นหรอกนะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะช่วงเวลาเดียวกันเขามีคู่แข่งอยู่
นั่นก็คือคุณเด่นคุณเออนะคะเพราะว่าแบบเขาแบบสลับกันเลยอะ
เรื่องนี้จบนะคะก็คือออกัสเป็นพระเอก
เรื่องถัดมาก็เป็นเด่นคุณอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยแบบว่าเขาก็เลยแซวกัน

เออเราจะมาแบบว่าลุ้นชิงแชมป์เข็มขัดแบบเจ้าพ่อนี่ไงเห็นไหม
กล้ามโตพอกันเลยเชอรี่ดูสิเลือกใครซ้ายหรือขวา

งานนี้หนุ่มออกัสนะคะบอกว่าโอ้พี่เอาจริงผมก็เกรงใจเด่นคุณเพราะว่ากล้ามโตนะคะ
ส่วนเรื่องแบบว่าธนบัตรเหล่านี้ค่ะจะไปใช้จริงจะให้กับใคร

แบงค์ดอลลาร์ ใช่ อันนี้คือแฟนคลับ จากต่างประเทศเหรอคะ

แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นเงินดอลลาร์แล้วใช้ได้จริงด้วย

แต่เราสู้ซิกแพคพี่เด่นคุณได้คะ

เขาเป็นอาจารย์เขาเป็นแบบเขาก็แบบ
คอยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเขากล้ามสวยจริง
ทุกครั้งที่เราเห็นหน้าของน้องออกัสแล้วก็เด่นคุณ

ไม่ว่าจะอยู่ท้องร่องท้องนา

อะไรดีเจอแบบนี้ไม่เคยจะชวนน้องไปหรอก

ฉันก็ส่งให้เชอรี่ช่วยมาแต่งให้หน่อย
เออคนเราไปลงรูปจริงหมด ละลานตา